สวัสดีค่ะ สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ อะไรครับ
มาเรื่องแรกเรื่องแรกเลย นะฮะไม่ เสียเวลาเวลานะครับเรื่องของร้อยตำรวจโทจรูญนะครับ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก็ไปตามนัดนะฮะไปสาบานแล้วก็ได้มีการแช่งนะครับให้กับคนที่โกหกเรื่องราวของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเนี่ย

เจ็ดสองหกมาจริงไม่ได้เก็บได้หรือมีคนหยิบส่งให้ ข้าพเจ้า พูดไม่จริง
ขอให้ข้าพเจ้าแพ้คดีความเจอกับความวิบัติภายในเจ็ดวันเก้าวัน พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย
ถ้าข้าพเจ้าพูดจริง ขอให้ชนะคดีความ ครอบครัวมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น สาธุ สาธุ สาธุ

บ้างนะเธอบ้าง เธอบ้าง คนนี้แม่ค้า นี่พยานนะแม่ค้า

ข้าพเจ้าเป็นผู้เห็นและเป็นพยานความเป็นจริงไม่โกหก

ขอให้ข้าและบุคคลที่เป็นพยานกับครูปีชาทุกคน
มีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จ
มีความเจริญทั้งหลายทั้งปวง สุขภาพแข็งแรง อาชีพการงานเจริญ
รุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองยังบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องมิตรสหายทุกคนของข้าพเจ้าทุกคน
แต่หากลอตเตอรี่ชุดดังกล่าว ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ไม่ได้เป็นของครูปีชาจริงและข้าพเจ้าพูดเท็จแต่งเติมเรื่องราว
เป็นพยานให้กับครูปรีชาด้วยความเท็จโกหกแต่งเรื่องราวเพื่อหวังได้ผลประโยชน์
จากหลักฐานและการสอบสวนที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการเท็จ
ก็ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ไม่ตายดี ครอบครัวและญาติพี่น้องที่ผายวาย ป่วงลูกหลาน ถูก สาป แช่ง ใช่ไหม อะโอเคอะอะ อะอะ หนังสือ ไม่แตก พอพอพอพอพอแล้วพอแล้ว

นั่นก็คือเป็นคำสาบานของทางเจ๊เกียวนะครับ
ซึ่งก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นแม่ค้านะครับ

ทีนี้ไอ้ประเด็นดราม่าเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง

ก็จะเป็นประเด็นดราม่าถึงเรื่องราวของเจ๊เกียวเนี่ย
ทางทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายประชาชน
ซึ่งเป็นทนายของทางครูจรูนเนี่ย

สังเกตดูนะฮะกล้องจับนู่นไขว้นิ้วนะ

วิธีการจับสัมผัสมือทำไมจับไม่เหมือนกัน

ผมจำไม่ถนัดแล้วก็ถ้าจะเพ่งกระดาษ
คำสาบานขนาดนี้ตอนเขาขายหวยกัน

คือเขาจะไขว้อย่างนี้ฝรั่งเขาจะอย่างนี้ใช่ไหม

ไม่รู้จัก คนไทยไม่รู้จักไอ้เจ๊เกียวมันจะรู้จักได้ไงเนี่ยไอ้เจ๊เกียวขายลอตเตอรี่ ทางรู้จัก ไม่มีผล

อันนี้เป็นกลางนะเป็นกลางจริง
คือเขาแกถือโทรศัพท์อยู่ข้างหนึ่ง

แล้วมือแกก็ถืออย่างนี้ หนีบโทรศัพท์แกอยู่
แกหนีบโทรศัพท์แกอยู่อย่างนี้อย่างนี้

เรียกว่า ต่างฝ่ายต่าง

เพื่อเป็นการทำเขาเรียกอะไรอะ

เข้าใจทั้งสอง อันนี้ก็มาถึงขั้นมาสาบานกันต่อ

โทษนะครูผมไม่ได้ว่าครูนะ แต่เขาพูด อ๋อนี่พูดเขาพูดกันใน

บางคนก็ครูโป๊งเหน่ง อ๋ออยู่เมืองกาญ
แต่ผมจำที่คุณจะติดอยู่ที่ปากผมขออนุญาตขอ

เนี่ยนะเขาก็เขาก็ได้มี
การออกมาบอกว่าอย่าเลยก็จะไปสาบาน
ไปสาบานแต่ของเขาเนี่ยเขาขึ้นศาลเลย

ในศาลแล้วกันเขามั่นใจในมุมของเขา

จนน่ารำคาญจะมีอะไรหลักฐานอะไรเหลือ
อยู่บนลอตเตอรี่ได้อีกเนี่ยไม่มีเหลือแล้วนะ

คือณวันนี้ในมุมของสังคม
หรือของประชาชนเนี่ยเขาก็จะมองพาดไปถึงว่า
จริงแล้วในมุมของครูปีชาทำไม่ถูกต้อง
ทำไมนู้นนี่ไม่ใช่ของครูหรอกครูโกหกอย่างนี้
ทั้งหมดเนี่ยทางสังคมบอกว่าน่าจะเป็นของทาง คุณจรูญเขาของตำรวจ ตำรวจ ผู้หมวด
แต่ ข้อเท็จจริงบนศาลทางทนายในบางกลุ่มบางมุมเขาก็บอกว่า
เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องสังคมตัดสินมันเป็นเรื่องของศาลตัดสิน
ก็ต้องไปว่าตามพยานหลักฐาน
แต่ก็ล่าสุดทางคุณอัจฉริยะเรืองธนพงศ์ก็เป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ย
ก็ออกมาบอกว่าเขามีหลักฐานแล้วก็จะไปยื่น
เพื่อที่จะให้มีคำสั่งในการตรวจสอบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
จริงแล้วทั้งหมดเนี่ยครูปรีชาเนี่ยเป็นคนโกหกทั้งหมดเลย

อันนี้คือในอีกมุมนึงนะของคุณของคุณเนี่ยอัจฉริยะเนี่ย
เขาบอกว่าเขากำลังไปส่งเรื่องอยู่แล้วก็จับผิดได้แล้ว
ตำรวจคือครูปีชา เอ้ยตำรวจคือคุณ จะรู้
ครูปีชานี่คือพี่โป๊งเหน่ง
คือพี่โป๊งเหน่งคือคุณครูนี่แหละนะ

งั้นคุณมาดูข่าวนี้ สาวคนหนึ่งนะวัย ยี่สิบ ทำไมฮะ
เข้าแจ้งความร้องสื่อแล้วก็แจ้งตำรวจด้วย
ว่าโดนชายแต่งตัวคล้ายตำรวจ
ขู่รีดเงินสุดกดดันพร้อมออกอุบายขอมีเซ็กแทน
ตอนนี้ก็เลยภาวะไม่กล้าอยู่ที่เดิม
เพราะว่าเขาขู่ว่าจะกลับมาหาแล้วก็ทำอย่างนี้อีกนะฮะ
ก็ขอให้จับตัวคนร้ายให้ได้เพราะตอนนี้กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยกับชีวิตด้วย

เมื่อวันที่ สาม กุมภาที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุ
เธอได้นัดกับเพื่อนรุ่นพี่ให้มาหาที่ห้องพัก
อันนี้คือกล้องวงจรปิดนะฮะ
แล้วก็ไม่นานก็มีชายแต่งกายเหมือนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหนึ่งคน
และแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะ
อีกหนึ่งคนมาเคาะประตูห้องก่อนจะเข้ามาแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ

โดยหนึ่งในนั้นให้พาเธอเข้าไปขังไว้ในห้องน้ำ

เพื่อให้เอาเงินมาเคลียร์จำนวน สามหมื่น บาท

ทั้งสองคนเลยออกอุบายให้ออกจากที่พัก
และพาไปเปิดห้องพักรายวันในพื้นที่ใกล้เคียง
ซึ่งเธอไม่ใช่คนพื้นที่และอยู่ในอาการกลัว

คนที่แต่งตัวคล้ายเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกันสองคน

เธอไม่มีมีอยู่สองพันเจ็ดเท่านั้นเองทั้งเนื้อทั้งตัว
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่คนนั้นไป

ก็บอกว่าหากยินยอมให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย

ด้วยความกลัวจนจึงจำใจยอม

และถูกปล่อยตัวออกมาในห้องพักรายวันดังกล่าวภายหลังนะฮะ
หลังจากที่โดนมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นะฮะ
เห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองรายนั้นแต่ง
แต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่อาสาสมัครจริง
และใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกอำพรางใบหน้า
อีกรายก็แต่งกายเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจสวมหมวกแข็งนะ

อย่างไรก็ตามยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือไม่

จากเป็นการกระทำที่เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแรง
แสดงว่านางก็คงจะต้องมีของแบบว่าผิดกฎหมายอยู่นะสิ
ไม่รู้พี่อาจจะกลัวจน กลัวเลย
โดนขู่ไงโดนขู่ ไม่ไม่ได้บอกสถานที่ไหนนะเพื่อเพื่อเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรู้ว่าเป็นใคร งงมากเลยนะ อืมอืม แปลก
มาดูรายงานอากาศกันบ้างนะคะอยากจะบอกประชาชนชาวกรุงเทพว่าให้ใส่เสื้อเตรียมกันนะ
ระหว่างนี้ผมขอดื่มน้ำสิงไปด้วยได้ไหม ช ไม่มีปัญหาค่ะ เชิญสิคะ ชอบการทำมาหากินของคุณที่
นี่ไงผ่าท้องผ่าท้องไม่ได้เจอแต่ขนสิงอยู่ในท้องเลย เตรียมรับลมหนาวกันนะเลียไงแผลบ
ลมหนาวกันอีกละรอกนะคะอุณหภูมิจะลดลง๒๔องศาเซลเซียสเหนืออีสานกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะลมหนาวกำลังจะพาดผ่านเช่นกันเลยทีเดียวเชียว
วันนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็รายงานพยากรณ์อากาศว่าในช่วงวันที่ห้าแล้วก็วันที่หกกุมภาพันธ์ ศกนี้แหละใช่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีลมแรงนะคะ วันนี้ พรุ่งนี้
สำหรับคนที่อยู่บริเวณภูเขาในภาคเหนือ
แล้วก็ภาคตะวันออกเชียงเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
แล้วก็ยังมีน้ำค้างแข็งนะคะเกิดขึ้นได้บ้างบางพื้นที่ในภาคเหนือค่ะ
ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน
ช่วยดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
เนื่องจากอากาศหนาวเย็นมากเลยทีเดียวค่ะ
เสียงเป็นห่วงเป็นใยเสียงเป็นห่วงเป็นใยมากค่ะคุณ

เอาแค่นี้นะแค่แบบว่าเขาใหญ่วังน้ำเขียวเนี่ยก็สิบเจ็ดองศาแล้วนะ

กรุงเทพตอนเช้า๒๐กว่าองศาเอง๒๕
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะไปสัมผัสนะก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะเย็นอะไรตรงไหนเลย

หรือว่ามันไม่รู้จักความ

ว่าหนุ่มง่ายที่สุดถ้าพี่อยากจะให้มันสบายตัวพี่

สบายยังไง พี่

ที่เขาไปนอนแล้วปิดตู้เย็นนอนในบ้าน
ฉันว่าฉันบินไปเกาหลีไม่ดีกว่าเหรอ

บ้าเหรอที่นู่นเขา กำลังลบ กันแบบยี่สิบกว่าเลย ใช่ ไปซ้อม เต้นอุ้ยลบหนักเลยนะ
ขุดมดรถไม่ออกอะ ปารีส ปารีสหิมะนี่ เอ้าน้ำน้ำท่วมรถหรือยัง
ลดแล้ว หิมะนี่ปูขาว โอเค โอ้ยตายละ เออยังโอเคอย่างงี้ยังโอเค แต่ไทยนี่ก็สบายๆนะ
แต่ทางเหนือเลาะหนาวนะ ใช่ เอาช่วงหน้านะครับหนุ่มสวีเดนช็อกมาเที่ยวไทยเจอค่าทำเล็บ สามพันห้าร้อย ใช่ใช่
เรื่องนี้ยังไม่ค่อยพีคนะเดี๋ยวจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะ ศพเป็นหิน หลายคนมองว่าประเด็นศพเป็นหินเนี่ยทำไม เออ
คือฮากันแค่เรื่องราวของเป็นหินแต่รู้ไหมว่าก่อนที่คนคนนี้เขาจะตายเนี่ยเขาต้องทนทุกข์ทรมานขนาดไหน
แล้ววันนี้คนร้ายที่ทำร้ายเขาบางคนเนี่ยก็ยังรอยนวลอยู่เลยเดี๋ยวกลับมาครับ

เกาะ คุณหนุ่มบอกว่าทำเล็บ สามพันห้าร้อย ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องนี้ฟัง

เขาชื่อคุณนิโคมาเที่ยวหาดละมัยที่เกาะสมุย

เขาก็เขาก็บอกพอทำไปทำไปก็ตัดเล็บตัดหนังทำความสะอาดกันงุ่งงี้กรุบกิบนิดหน่อย
โดนเข้าไปบอกพอจะจ่ายเงินเขาบอกไม่ใช่สามร้อยค่ะ เท่าไหร่

ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากที่เผยแพร่ไปคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
คุณนิโคอายุ สี่สิบหกเนี่ยนะคะเป็นคนสวีเดนได้เปิดเผยว่าเขากับภรรยาเนี่ยมานั่งทานอาหารที่ริมหาดละไม
สั่งน้ำอารมณ์มาดื่มจากก็มีหญิงสาวสามคนใส่เสื้อกั๊กสีชมพูท่าทางใจดีมาถามว่านวดไหม
นำป้ายราคามาบริการ ประมาณว่าราคาอย่างนี้จะตอบตกลงโดยหญิงไทยคนหนึ่งก็นวดหลัง
อีกคนนึงก็ตัดเล็บมือเล็บเท้าผ่านไปสามสิบนาทีมีเมื่อทำเสร็จหญิงไทยอีกคนนึงก็บอกว่า
ทั้งหมด สามพัน บาท ตัวเองก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าตกลงไว้ที่ สามร้อย ก็เลยยังไม่ยอมจ่ายนะฮะ
อีกคนนึงก็เลยเรียกเพื่อนมาสี่คนมาล้อมไว้แม่เจริญพรธรรมโยมเอ้ย แล้วก็โวยวายเสียงดังจัง
คุณนิโคนี่ก็ตกใจแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยแบบว่าหยิบตังค์ออกมานะฮะ
แล้วก็ยอมจ่ายเงินไป สามพัน หญิงไทยคนนึงดึงไปอีก ห้าร้อย บอกว่านี่ค่าทิป
ทั้งหมดเลยเป็น สามพันห้าร้อย นี่ไงพี่ มากครับจังเลยมากค่ะ บ้าไปแล้ว มากนะครับ
หลังจากนั้นคุณนิโคก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อต้องการขอเงินส่วนต่างคืน
ส่วนต่างคือเขาตกลงที่ สามร้อย นะฮะ ต่างไปเยอะเลยทีเดียวต่างไปเยอะ เดี๋ยวดิ อืม ตัดได้ไหม
แล้วก็ขอให้หน่วยงานที่ต้องที่เกี่ยวข้องมาดูแลเรื่องนี้ด้วยเรื่องนี้ตนยังคิดว่าส่วนมากคนไทยเป็นคนใจดี
และหวังว่าอยากจะกลับมาเที่ยวสมุยอีกเขายังคิดอย่างนี้อยู่นะ
เบื้องต้นผู้สื่อข่าวก็ลงที่หาดละไม สอบถามก็บอกค่าบริการตัดเล็บทุกนิ้วเนี่ย
คิดบริการ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ทุกนิ้วเลยนะฮะทุกนิ้วเลยนะฮะถ้าเพ้นเล็บก็อีกราคาหนึ่ง
ตัดเล็บอย่างเดียว สามพัน บาทเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากว่าเกิดปัญหาเช่นนี้อีก
ทำให้การท่องเที่ยวนั้นเสียหายและคนที่ทำอาชีพนี้ก็จะเสียหายไปด้วย
เก้าอี้ตัวห้าหกแสน เออยังพันมาพันห้า เก้าอี้บ้างบ้าง ประมาณพันห้า
ยังไม่เจอก็คือลงไปตรวจสอบว่าเข้าบริการก็จริงอย่างที่ตกลงกับนิคม
แต่แรกกันแหละว่าสองร้อย สองร้อยถึงสามร้อยแล้วแต่ไงอันนี้คือถ้าคิดเป็น ไม่เจอ
ไม่ได้นะแล้วไปดึงตังค์เข้ามาอีกห้าร้อยได้ไง บ้า แล้วกัน
อันนี้โหดหนึ่ง อันนี้ผมอยากไปมากเลย
ไปร้านนี้เหรอร้านกาแฟร้านนี้เหรอฉันเดี๋ยวจะบอกว่า
พวกนรกพวกนี้เนี่ยนะมันหน้าหม้อกันจริงๆเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย จั่วแสแรง จั่วแสแรง มากสุด
ผมอยากดื่มกาแฟผมผิดเหรอ ไม่ผิด เขาส่งมาให้ดิฉัน
ก็เขาโปรโมทแล้วเขาใส่นมให้เยอะผมก็อยากจะกินอะ

เออไปดูคลิปสิไป
อยู่ที่ร้านนีน่าคอฟฟี่นะคะ อยู่ตรงเส้นสามสามหนึ่ง
ดูดิไงล่ะ อย่างนี้นะขายกาแฟ ทำไมอะ

กูกำลังจะพูดเนี่ย มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชในสังคมออนไลน์กันเลยทีเดียวนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เชิญเชิญ
เหตุการณ์เกิดที่จังหวัดชนบุรีร้านกาแฟร้านนี้ค่ะ ร้านอะไรนี่แหละ

ไม่มี อีนางเจเน่เหรอ เจเน่ เขาเป็นแบบ เจเน่ ไปไหนล่ะ

เรื่องของเรื่องเนี่ยอีนางผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็ไปทำงานอยู่แถวนั้น

เสร็จแล้วเนี่ยนางก็เลยมาแวะกินกาแฟที่ร้านนี้

ก็เลยคุยกับเจ้าของร้านที่ชื่อคุณประสงค์สุขกร
บอกว่าทำไมไม่เห็นมีลูกค้าเลยอะ
ทำไมดูเงียบอย่างนี้

เดี๋ยวแบบว่าจินนี่จินนี่จะแบบว่า

เจ้าของร้านเนี่ยนะคุณประสงค์เขาบอกว่า
โอ๊ยไม่มีตังค์หรอก

ไม่อะถูกใจร้านร้านสวยอะไรอย่างนี้
นางคงจะมีจิตเมตตาไง

ใช่ดังนั้นเนี่ยนางก็เลยจัดการถ่าย
แบบว่าทันทีเน็ตไอ

เอาผ้ากันเปื้อนมาใส่อย่างเดียว

ก็เป็นการเผยแพร่กันออกไปแบบสุดฤทธิสุดเดชมากเลยทีเดียว

แม่งไอ้พวกหน้าหม้อมากันเต็มร้าน

ปักหมุดเลยแล้วไงว่าที่นี่นะเขาก็เลยไป

อย่าไปว่าเขาอย่างนั้นสิเขาจะฟ้องแล้วนะฮะ
ฟ้องนี่มันโดนฟ้องแล้วตำรวจเรียกไปฟ้องแล้ว

นางวาบวิวเนี่ยเขาเรียกไปแล้ว

พรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ผิดกฎหมายนะคะพรบคอมพิวเตอร์

ไม่ได้เห็นอะไรล่ะทั้งเต้างั้นก็ตูดขาวมาถึงขนาดนั้น
ใส่ชุดว่ายน้ำไปถ่ายก็ไม่ได้สิ

รูปที่เขาเซ็นเซอร์ข้างหลังนั้นคือเห็นก้นเหรอ?

ถ้า พูดถึง ขอให้พูดคำว่าเฮียชัดๆหน่อยครับ

เขาบอกว่าพูดถึงการตลาดนั้นมันได้ผลอย่างมากเลย

ไม่อยากให้มองเป็นภาพเซ็กซี่
อยากให้มองเป็นแบบไม่ใช่เป็นภาพอนาจารย์

แล้วแก้ผ้าทำแบบนั้นได้

แล้วก็ถามหาว่าไหนคนเสิร์ฟอยู่ไหนคนเสิร์ฟนั้นอยู่ไหนอะ

ไม่มีหรอกเขามาเขามาช่วยแล้วเขาก็ไปแล้ว

พี่ม้าหนักให้จัดให้หนักเลย
เดี๋ยวพี่หนุ่มจัดให้หนักๆเหมือนกันมาชง กาแฟพี่จัดให้หนัก เดี๋ยวจะไป คาเฟ่ออนเดย์จะไปสัตหีบนะไกลนะ ๆอืม เจอต้องไปอยู่ตรังก็ต้อง ไป เหรอเห รอเหรอ เออเออ เขา ไม่อยู่แล้วมันไปแล้ว หล่อนไปดูในเน็ต ไอดอลแล้วกัน
นี่เขาบอกอย่างนี้สถานีภูทรตาหลวงเนี่ยก็เปิดเผยว่าในวันที่ห้ากุมภา
เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เนี่ยนะเข้ามามอบตัวเนื่องจาก
การกระทำดังกล่าวเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ได้เกิดความส

ไม่ให้มีอีกแล้ว ก็เป็นไปไม่ได้
นะฮะเรื่องของชายหนุ่มนะครับที่เป็นพลทหารถูกซ้อม
แล้วก็เสียชีวิตนะครับชื่อพลทหารยุทธกินันบุญเนียมอายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้ว ทหารคนนี้เนี่ยเขาไปทำผิดกฎนะครับ
คือต้องจำนะฮะจำขังอยู่นะฮะ
ปรากฏว่าพอเข้าไปอยู่ในที่จำขังของทางทหารที่เนี่ย
ปรากฏว่าไป อ่าไปถูกซ้อม ค่ายเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ไปถูกซ้อมเนี่ยถูกซ้อมจากใครรู้ไหม
ถูกซ้อมจากคนที่เป็นผู้ต้องขังเหมือนกัน

ก่อนที่จะกลายเป็นหินเนี่ย
คือตอนนี้คนกำลังฮือฮาเรื่องราวของศพที่เขากลายเป็นหิน
โดยที่บางคนก็จะลืมมองข้ามประเด็นว่า

ประมาณเดือนเมษาเขาตายวันที่หนึ่งเมษาปีหก

คือเขาไปถูกเก้าคนนี้ซ้อมอยู่ในห้องขัง

แล้วก็เอาถุงพลาสติกคุมหัวเจาะรู

เอาเชือกผูกคอดึงนะฮะ
ให้แบบกับลูกกงเนี่ยชักเขย่อขึ้นไป

ตีหน้าผากเขาปั้งปั้งปั้ง

แล้วก็ซ้อมอีกยังไม่ตาย
สิ่งที่มันพีคกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม

ตื่นเช้ามาแปดโมงเช้าเขาก็ยังนอนสลบอยู่นะ
ปรากฏมีคนที่ถูกจับอยู่ในนั้นเหมือนกันแต่ไปเห็น

หมดคืออยู่ในที่คุมขังของสถานที่

ผู้คุมนะฮะของค่ายเนี่ยของของของที่เรือนจำอันนี้

ไม่ลากขึ้นมานอนบนโต๊ะแล้วเอาไม้ไผ่
ไอ้หลังอีก๒ที
แล้วก็เอาออกไปนอนตากแดด
เอาผ้าเนี่ยคุมนอนตากแดด
เสร็จไตวายจับส่งโรงพยาบาล
แม่เขารู้แม่เขาตามไปโรงพยาบาล

ตอนเย็นวันรุ่งขึ้นตีห้าตาย

มีการไปร้องเรียนกันนะฮะ

ก็พูดกับแม่ว่าโดนซ้อม

เสร็จปุ๊บสิ่งที่แม่เขาเนี่ยเอ่อ

ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือว่ามีเพื่อนเขาคนหนึ่ง

เขาก็เลยออกมา
ลาออกจากราชการที่อยู่ในค่ายออกมา

อยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ
พอมาอยู่ที่วัดแห่งนี้เสร็จปุ๊บปรากฏพระองค์เนี้ย

ไปฝันว่าจริงแล้วเนี่ย

อยากจะสูบบุหรี่ก็เลยมาขอบุหรี่ในฝัน

เก้าเดือนที่ผ่านมาก็พยายามหาความยุติธรรมให้กับ

อย่าไปไหนจากแม่นะขอให้มีความเป็นธรรมเกิดขึ้นนะ

พูดทุกวันพระไปพูดอย่าเน่าอย่าเปื่อยทุกวัน

เพื่อนมาบอกแม่โยมแม่เขาต้องการบุหรี่แม่ก็เลยเปิดโลงจะ

เหมือนที่แม่มาไหว้แล้วร้องไห้ทุกวัน

แม่ก็เลยคิดว่าการที่มันเป็นข่าวขึ้นมา

มันเป็นการกระพือข่าวขึ้นมาอีกทีเพราะว่า

เขาก็บอกว่าลูกเขาเนี่ยน่าจะอยากที่จะ

เพื่อที่จะได้มีคนไปทวงคืน

ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะครับ

จากศพของผู้ตายที่อยู่ในโรงปูนนั้นเนี่ย

ด้วยปัจจัยหลายอย่างเมื่อคนตายเนี่ยสรีระ
เกิดการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติโดยลำดับนะครับ

โดยตอนเริ่มต้นนั้นศพจะมีรอยช้ำ

เป็นการทำงานของจุลินทรีย์แล้วก็แบคทีเรียที่อยู่ในศพ

ปัจจัยการทำงานหลายอย่างเช่นสภาพอุณหภูมิที่เหมาะสม
อากาศที่ถ่ายเทหรือต้องเป็นระบบเปิดนะครับ
ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าสรีระในข่าวนั้น
อยู่ในโรงปูนซึ่งปิดทับหนาแน่นอากาศภายนอกเข้าไม่ได้
ได้ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงที่เริ่มต้นของการย่อยสลาย
มาแทนที่ในอากาศในโรงปูนนะครับ

จะหยุดยั้งการทำงานของแบคทีเรียและจุลินทรีย์ต่าง
ทำให้การทำงานของแบคทีเรียและจุลินทรีย์นั้น

กระบวนการเน่าสลายก็เลยไม่สมบูรณ์
แต่ว่าวันนี้นะฮะผมได้มีการพูดคุยกับทางคุณแม่เขา

เขาจะเอาศพของน้องเข้าอยู่ในโรงแก้วแล้ว
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพอไม่ได้อยู่ในโรงปูนเนี่ย

เพราะโรงแก้วถ้าเป็นศูนยากาศก็ไม่ง่าย
แต่ประเด็นผมบอกเลยว่าผมไม่อยากให้ไปมองว่าเป็นประเด็น
ตอนนี้นะฮะสังคมไม่อยากให้มองประเด็นว่า
เกิดว่าเป็นอภินิหารเป็นศพเป็นหินหรือไม่เป็นหิน
ผมอยากให้ลองย้อนกลับไปโฟกัสดีกว่าว่า
ณวันนี้ที่มาที่ไปของการที่น้องเขาเสียชีวิต

แล้วทำไมวันนี้แม่ก็ถึงยังต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้

ก็บอกจะรับรับดูแลให้แล้วก็หายไป

เดือนแล้วแล้วเหมือนลูกเขาก็คงจะตายตามไม่หลับ

ทุกวันนี้ผู้ก็ยังร้องห่มร้องไห้อยู่ว่า

คนที่เป็นผู้ต้องขังอยู่เก้าคนนั้น
เรื่องก็ยังไม่เดินไปไหนก็ยังติดคดีเก่าอยู่

ส่วนอีกสองคนที่เป็นว่าเป็นผู้คุมเนี่ย
ก็ทำงานอยู่ ยังลอยนวลอยู่
ไม่เราเราอยากย้อนกลับไปถึงตรงนู้นเลยได้ไหม

อยากอยากรู้จังเลยว่าคนที่ซ้อมคนเนี่ย
มันเป็นโรคจิตอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ที่จะต้องแบบ เออ ขั้นนี้ข้ามวันข้ามคืน

ขนาดนี้เลยเหรอ เขาไม่ได้มีการลงโทษนะพี่

หรือเปล่า หรือ กับเก้าคนที่ถูกจับไปก่อนหน้านั้นไงพี่อ๋อกับเก้าคนนั้นนะนะ
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ที่แน่สิ่งที่มันพีคคือ
ตัวผู้คุมที่ดูแลตรงนั้นที่มาตอนเช้าแปดโมง
มีช่วงมีชื่อมีใบแจ้งความทุกอย่างหมดมีชื่อหมดเลยนะ
ว่าทำไมถึงไม่พาน้องไปโรงพยาบาลแต่กลับเอาไม้ไผ่ตีน้องอีกสองที
แล้วก็พาไปตากแดดอยู่ข้างนอก
แล้วก็พาไปตากแดดแล้วก็เอาผ้าคุมตัวไว้
เลยว่าเป็นยังไง แล้วก็มีใบแจ้งความมีหลักฐานจากไลน์ที่มีการคุยกลุ่มกันว่าใครเป็นคนทำแบบนี้มีหมดเลย
แต่ตอนนี้สังคมไปมองแค่ประเด็นเรื่องพระเป็นว่าเรื่องศพเป็นหิน
กลับไปมองประเด็นว่าเฮ้ยควรจะต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเขานะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

มาดูช่วงหน้านะคะนางแบบแล้วก็เจ้าของคอสเมติกดังระดับโลก
ปิดการตั้งทองเธอเก้าเดือน
มารู้เมื่อคลอดลูกแล้วเพราะเธอเป็นคนเปิดเผยเองเป็นใคร
ช่วงหน้าค่ะ คุณมาค่ะ ค่ะ ก็ตูนกับก้อย
อีกแล้วด้วยการวิ่งนะคะ
เป็นโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศไทยก็ได้จบสิ้นลงไปแล้วนะคะ
แต่ว่าเจตนารมณ์ที่จะทำความดีให้กับสังคมนั้น
ตูนบอดี้แลมแล้วก็ก้อยรัชวินเนี่ยนะก็ยังคงจะดำเนินต่อไป
แล้วก็หากมีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยนะคะทั้งคู่ก็จะไม่พลาดที่จะไปร่วมงานด้วยเลยแน่นอนค่ะ
ล่าสุดวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ
ตูนแล้วก็ก้อยเนี่ยได้เข้าร่วมการแข่งขัน วิ่งวัดใจ คนดอยสุเทพ Run Up
โดยออกตัวที่จุดสตาร์ทสวนสัตว์เชียงใหม่
แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนดอยสุเทพ
ระยะทางรวมสิบเอ็ดกิโลเมตร
ใช่ค่ะซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะมอบให้กับกองทุนของหมู่บ้านที่อยู่บนดอยสุเทพนะคะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะนำไปช่วยเป็นค่าใช้จ่ายของสวนสัตว์เชียงใหม่
รวมไปถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวเชียงใหม่ ด้วยการออกกำลังกายค่ะ
โดยในครั้งนี้เนี่ยนะ ตูนสามารถที่จะวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่เก้านะ
ในรุ่นอายุ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า ชาย
ก็ทำให้เวลาวิ่งนะนะรวมแล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกับเจ็ดนาที
สิบเอ็ดกิโลวิ่งชั่วโมงเดียว
ส่วนก้อยเนี่ยนะคะก็วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ห้าค่ะ
ก็เป็นรุ่น สามสิบถึงสามสิบสี่ หญิงนะฮะซึ่งก็ทั้งคู่เนี่ยได้รับเหรียญรางวัลด้วย
ก็เนื่องจากติดหนึ่งในสิบเนี่ยนะทั้งคู่ต่างก็ยิ้มมีความสุขภูมิใจกันมากเลย
ก้อยเก่งชื่นชมก้อยพี่ตูนเรารักอยู่แล้ว

งานนี้เนี่ยบรรดาชาวบ้านแล้วก็แฟนคลับเนี่ยต่างก็เข้าไปแบบว่าให้กำลังใจแล้วก็ไปข
ดูรอถ่ายรูปกันนะก็แสดงความชื่นชมยินดีนะคะทั้งสองคนในขณะที่ตูนและก้อยเนี่ยนะคะก็ได้ถ่ายรูปให้กับกับพวก แฟนเพลงอยู่เกือบสอง สองชั่วโมงกันเลยทีเดียวก็ เออ
ยอดขายระเบิดระเบิดแค่ออกลิปสติกมาแป๊บนึงเนี่ยขายไปแบบแสนแสนล้านล้านแท่งเนี่ยนะฮะ
แล้วเธอก็เป็นคนที่อยู่ในสื่อตลอดเวลาคนตามปาปารัสซีตามตลอดเวลา
ปรากฏว่าเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเธอก็ได้ลง ไอ จี บอกว่าเธอคลอดลูกแล้ว
คบกันเมื่อปีต้นปีสองปีที่แล้วสองศูนย์หนึ่งเจ็ดเนี่ยนะฮะ
และตกเป็นเป้าสงสัยมาตลอดเวลาว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้
ล่าสุดค่ะช็อกเลยค่ะล่าสาวเซเลปวัย ยี่สิบ ปี ได้โพสต์คลิปวิดีโอด้วย
คือ สำหรั บ ลูก ของเรา ลูกสาวของเรา เผยเห็นภาพการ อุ้มท้อง ตลอด เวลา นี่ Whatever your name is going to be. This is how I found out about you.
เดือนที่ผ่านมาเธอเพิ่งเปิดเผยเธอถ่ายไว้ตลอดนะฮะ
ซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเป็นการเฉลิมฉลองการกำเนิดของลูกสาวอายุเนี่ยนะ

มีข่าวยืนยันว่าสาวไคลี่นั้นคลอดแล้วจะเป็นทางการเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตามรายงานระบุว่าบรรดาพี่สาวของเธอไม่ว่าจะเป็นคริสเจนเนอร์โคลอีคาร์เดเชียน

ญาติรู้พี่น้องรู้
ส่วนไคลี่นั้นขอโทษแฟนๆที่เก็บงำความลับในการตั้งครรภ์เพื่อต้องการให้มันเป็นเรื่องพิเศษสำหรับเธอและครอบครัว
เนี่ยนะคะบอกขอบคุณที่เข้าใจ
เขาบอกเขาอยากจะอยากให้มันเป็นเรื่องพิเศษ
ผมบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะคนนี้เนอะ
คนไทยที่แต่งหน้ารู้เพราะว่าลิปสติกเขาดังมากเครื่องสำอางเขาดังมาก
ว่าคนชาวบ้านก็เขาเป็นใครนะเขาเป็น
เขาเป็นตระกูลที่เป็นไอ้เนี่ย

บรูสเจนเนอร์เป็นนักว่ายน้ำโอลิมปิก
แล้วใครที่คนหนึ่งที่เป็นมาเป็นเป็นผู้หญิงอะ
จากพ่อกลายเป็นแม่

นะ เอามาอีกเรื่องหนึ่งเอาไหมอันนี้ปิดเลยนะ

มารักกันไหม อมรินน่ะ

หากไม่เป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน

ร้องได้อยู่สองคน
ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนบิ๊กแบงค์ต้องรู้จักแทยังนะคะ

โอ้โหฮือฮากันมากแฟนก็คือมินฮิโยริน
ซึ่งเป็นนางแบบรักกันมาหลายปีนะครับ
ไปดูไปดูคลิปการแต่งงานของคนดังมากเลย

เผยภาพแต่งงานของแทยังกับมินฮิโอรินเนี่ย
ที่จัดขึ้นโรงแรมหรูแห่งหนึ่งที่เมืองอินชอน
หลังจากสาบานตนเสร็จในพิธีศาสนาคิดเรียบร้อยแล้ว
ก็มาเลี้ยงฉลองงานแต่งงาน
พระเจ้าบ่าวเขาเต้นสุดกระดิ่งสุดติ่งกระดิ่งแมวอยู่แล้ว

ซึ่งเอาฉากแต่งงานเรื่องชวัยไลท์มา
เพราะว่าจ้างผู้ที่ออกแบบฉากแต่งงานในภาพยนตร์เรื่องทไวไลท์นั้น
มาออกแบบงานแต่งงานให้เหมือนกับฉากในภาพยนตร์ให้มากที่สุด
เป็นฉากหลักของงานปาร์ตี้ฉลองวิวาที่ยิ่งใหญ่อลังการสมกับการเป็นซูเปอร์สตาร์ของทั้งคู่เลยนะฮะ
สำหรับการเส้นทางความรักของทั้งคู่เนี่ย
ยังเขาก็เปิดตัวคบหาดูใจกับมินเฮียวเลยเนี่ย
มา สี่ ปีแล้วนะฮะแต่งเพลงให้นะเธอ
แล้วก็แต่ไม่ยอมบอกที่แรกก็อายอยู่
คือเพลงหลังของแทยังเนี่ยก็พูดถึงแฟนนี่แหละ
แม้ว่าตารางงานทั้งคู่จะค่อนข้างยุ่งมากแต่ความสัมพันธ์นั้นลาบลื่น

ทำไมชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ไม่รู้

รุ่นใหญ่ใจถึงแวร์โซบอกชอบอ่ำอมรินนะฮะ

นั่นไงก่อนหน้านี้นะฮะเพิ่งจะประกาศตาม
หาพ่อที่แท้จริงของลูกสาวน้องคนดีให้มาเจอลูกหน่อยนะครับ
เพื่อที่ลูกสาวตัวเองจะได้ไม่ต้องค้างคาใจ
แต่ล่าสุดนะฮะซิงเกิลมัมสุดสตรองแวร์โซเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊คของตัวเองคุณผู้ชมครับ
บอกว่านักแสดงหนุ่มอำอมรินเนี่ย ฟังไว้ดีๆนะฮะ
สวัสดีค่ะชื่อนิชาพาแซ่โซอายุสิบสามปี
หรือที่รู้จักกันในชื่อเรียกง่ายว่าแวร์โซ
อยากถามว่าตอนนี้คุณมีใครที่คบจริงจังหรือยังคะ
ถ้ามีแล้วต้องขอโทษด้วยนะคะขออภัยเป็นอย่างยิ่ง
แต่ถ้ายังไม่ได้มีใครที่จริงจังในตอนนี้
อยากจะรบกวนมาลองคบหาดูใจกันได้ไหมคะ

เดือนนี้เดือนแห่งความรักวงเล็บแต่แอบชอบมานานแล้ว
ตอนนี้ก็เลยมาข้อนชีวิตแล้วไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ตอนนี้รู้สึกอย่างไรกับใครรีบบอกซะ
ดีกว่าเก็บเอาไว้คนเดียววงเล็บเขาทำแกงมัสมันอร่อยนะ
ถ้าไม่รังเกียจก็น่าจะลองศึกษากันให้มากขึ้นดีไหมคะ
แต่ถ้าไม่สนใจไม่ชอบก็ไม่เป็นอะไรนะคะ
รับได้ทุกอย่างถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ไม่กลัวเสียหน้าเป็นหญิงมั่นและแมนพอ
ชอบนะอ่ำอมรินนิติพลรินนี้ที่รัก
หลังจากที่แวร์โซไม่มีการโพสต์ข้อความนี้ไปแล้ว
ก็มีเพื่อนแล้วก็แฟนเข้ามาคอมเมนต์แซว
แล้วก็เชียร์ให้แวร์โซสมหวังในเรื่องนี้กันอย่างมากมายเลย
เออดีเนอะชอบใครก็ไปบอกอย่างนี้นะ

ไม่รู้สิก็ตรงไปตรงมา หลายลายเลยแหละ
จริงป่ะ ไม่ไม่เอาสิพี่คะก็ต้องคนเดียวสิมันถึงจะขลัง

อันนี้เขาเรียกว่าโปรย โปรยทานหลังงานบวชว่ะพี่
มีเรื่องน่ายินดีมากเลยทีเดียวนะคะ
นอกจากจะเป็นนางเอกแล้วเนี่ยนะยังเป็นนางฟ้าด้วย

สเปอร์บัน ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า

มหาราชนครราชศรีมาเนี่ย

ซึ่งเขาขาดเรื่องของ
ในส่วนของกุมารแพทย์โรคระบบหายใจเนี่ย
ที่โรงพยาบาลนี้เนี่ยนะคะก็คือว่า
ไม่มีที่ไว้สำหรับให้เด็กเนี่ย

ดีมาก เขาก็เลยลงไปนะคะบอกว่าเนี่ย

แป๊บเดียวนะในช่วงเวลาอันวิกฤตของแผนกนี่นะ

พอพอออกข่าวกระจายไปเนี่ยนะฮะ
มีดาราทางช่องสามไม่ประสงค์ออกนามค่ะ

ก็จะมีเครื่องหายใจสองเครื่องมาวางไว้เลยทาง
ก็กลายเป็นภาพประทับใจอันหนึ่งนะฮะ

เครื่องหายใจช่วยให้กับเด็ก
ดังนั้นนี่นะคะก็ยังต่อชีวิตให้กับเด็กได้อีกนะคะ
ก็เครื่องเนี่ยเลยตั้งชื่อว่ามียาย่าหนึ่งแล้วก็ยาย่าสอง
ดูสิแล้วจะไม่บอกชื่อด้วยเนอะ
รู้ทีหลังเพราะว่าโรงพยาบาลต้องขอบคุณ

เอาล่ะค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้